กิจกรรมของเราการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ร้านที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมวันนี้นะคะ
เอาใจคนที่รักกาแฟกันหน่อยนะ
กับร้านนี้เลยแบบนี้
คือวันนี้เขาเอาเมล็ดกาแฟมาแนะนำเลยนะคะ
จากร้านเมล็ดคาเฟ่นะคะ
ร้านนี้เขาตั้งใจคัดสรรเมล็ดกาแฟต่าง
ที่มีคุณภาพทั้งกาแฟไทย
เมล็ดกาแฟจากทั่วทุกมุมโลกเลย

ซึ่งทางร้านจะมีเมล็ดกาแฟหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปแต่ละเดือนแต่ละเดือน

ดื่มแบบไหนรสชาติประมาณไหน
แบบนี้คุณสามารถเลือกได้ด้วยความชอบของตัวเราเองเลย
แล้วเขายังมีจำหน่ายเมล็ดกาแฟ
สำหรับคนที่อยากชงกาแฟดื่มเองจากทางบ้านด้วยคุณ
อยากกินอยากดื่ม ซื้อกลับบ้านเป็นเมล็ดกาแฟแบบนี้ก็ได้นะคะ
ใครสนใจอยากสั่งซื้อสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอด้านล่าง
หรือถ่ายภาพเก็บไว้นี่เลย

ใครที่แชะไม่ทัน จดไม่ทัน
อยากจะสั่งมาดื่มมารับประทาน
หรืออยากจะนี่เลยให้โปรโมทร้านของเรากันที

นี่กฎกติกามารยาทภาพคลิปก็ได้แต่ขอสั้นสักนาทีเดียวนะฮะ

กิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ใช่แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ